หลังจากที่ประกาศยุติบทบาททางโค้ชหนึ่งเองก็ตัดสินใจนะ
ที่จะออกจากทีมด้วยเพื่อที่ไปรับงานราชการที่ตัวเอง
นั้นทิ้งมานานมาสมควรกับการทุ่มเท
ไปไม่นานผมเชื่อว่าสมาคมก็น่าจะหาทางออกว่าใครจะมาแทนที่แต่อาจจะช็อกหน่อยตรงที่ว่ามาดามแป้ง
พอจบแมทกับชิลีก็ตัดสินใจเลยนะครับที่จะประกาศยุติบทบาท
รวมสิบสองปีที่ทำงานมากับวงการฟุตบอลหญิงทั้งทีมชาติ
แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการสร้างหลีกฟุตบอลหญิงด้วยนะครับ
ในฐานะอาจารย์ของโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น
หลังจากที่ตลอดห้าปีที่เป็นกุญสือทัชบาแก้วเนี่ย
เดี๋ยวเข้าออกเลยนะครับแต่ก็อยู่กับทีมตลอด
ก็มีส่วนในการพัฒนาผู้เล่นเยาวชนหลายคน
ก็บอกว่ามาดามแป้งเนี่ยจริงไม่ได้ทิ้งวงการฟุตบอลหญิงไปไหนหรอก
แต่ว่าเธอเนี่ยแค่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งฐานะผู้จัดการทีมชาติเท่านั้นเองครับ
ก็คิดว่า ทางสมาคมฟุตบอล มีโครงสร้างที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ
รวมทั้งคุณแป้งเองเนี่ยก็คิดว่าไม่ไม่ทิ้งน้องๆ
ไม่ทิ้ง วงการฟุตบอลหญิงไม่ทิ้งในเรื่องของการพัฒนาฟุตบอลหญิงแน่นอนค่ะ
เพียงแต่ท่านอาจจะไม่ได้รับบทบาทการเป็นผู้จัดการทีมเท่านั้นเอง
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยก็ยังคิดว่าท่านยังคงสนับสนุนเหมือนเดิม
แล้วก็คิดว่าต่อไปท่านคงมีโครงการสำหรับการพัฒนาฟุตบอลหญิงในประเทศให้ยั่งยืนก็ก็คงมีแน่นอนค่ะ สำหรับในปีนี้นะครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ยังมีโปรแกรมลงแข่งขันอีก
รายการใหญ่ก็คือศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบเก้า ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดชลบุรีนะครับในเดือนสิงหาคม รวมถึงฟุตบอลหญิงซีเกมที่ฟิลิปปินส์ในช่วงปลายปี
แล้วก็ต่อเนื่องถึงช่วงปีหน้าประมาณเดือนมีนาคมนะครับ
เป็นการแข่งขันคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ขณะที่ดรก้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
เปิดเผยถึงการเตรียมยกระดับฟุตบอลลีกหญิงให้มีความแข็งแกร่ง

โดยบอกว่าหลังจากนี้ครับทางกกทจะเข้าไปสนับสนุนการพัฒนาฟุตบอลหญิง
ตั้งแต่ระดับเยาวชนและมหาวิทยาลัย
โดยได้ตั้งคณะกรรมการทำงานร่วมนะครับ
ระหว่างกกทและสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

โดยจะเริ่มจากการสร้างหลีกฟุตบอลหญิงให้แข็งแกร่ง
และจะยึดโมเดลจากวอเลอร์บอลหญิงนะครับ
ที่มีกระแสนิยมสูงมากในปัจจุบัน
ก็เชื่อว่าผลงานของทัพชาบาแก้วที่ ลงสนามแล้วสู้สุดหัวใจในทุกนัดนะครับ
จะมีส่วนในการปลุกกระแสนิยมของการแข่งขันฟุตบอลลีกหญิงได้ในอนาคตนะครับ
เต็มอิ่มนะครับกับข่าวสารกีฬาในบ้านเรานะครับเรา